ซี จากธนาคารกรุงเทพ ยาแผนโบราณตราคุณสำริด
สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ ข่าวใส่ ไข่ ให้เยอะ ข่าว ใส่ไข่ สด โอเค กลับมาเจอกันฮะทาง ไทยรัฐทีวีวันนี้มากันหกโมงยี่สิบนาที ใหม่ ค่ะ
ข่าวข่าวเยอะแยะมากมายจากอย่างแรกเลยสักนิดนึง เขาส่งไลน์เลย เราต้องให้ส่งไลน์เข้ามาหาเรานิดนึงนะคะ
สำหรับร่วมกันส่งข้อความทางไลน์แสดงความคิดเห็นนะฮะประเด็นข่าวรายวัน
ตั้งแต่รายการข่าวใส่ไข่ลงไปเนี่ย
ถามตรงกับจอมขวัญไทยรัฐนิวโชว์ชูวิตตีแสกหน้า
แจกกัน สองร้อย รางวัลทุกวันที่ออกอากาศ
ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะฮะตั้งแต่วันที่ห้าถึงสามสิบมิถุนายน
ให้ผู้โชคดีที่รับเรื่องนะคะภายในเจ็ดวันเท่านั้นเอง
ส่งมากันเยอะนะคะพวกเราก็รออยู่
รออยู่ นะคะ อยากแจก มากๆเลยด้วย อ่านทุกข้อความบอก ให้
ข่าวใส่ไข่เนี่ยเดี๋ยวจะบอกนะเดี๋ยวจะประกาศ
เมื่อวานนี้เราเสนอข่าวไปวันนี้มีความคืบหน้านะฮะ

สตรีสาวท้องหกเดือนที่ประสบอุบัติเหตุ

ตอนแรกตอนเช้าเมื่อวานนี้ฮือฮามากว่าฆ่าตัวตาย
เพจข่าวหลายอันโดยเฉพาะในสื่อโซเชียลจะบอกอย่างนี้
จนกระทั่งมีภาพให้เห็นว่าว่าไม่ได้ถูกพัก
ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ได้ดูแบบไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะฮะ
คือเดินไปแล้วก็เข่าอ่อนล่วงลงไปในในรางเลยค่ะ

ไม่อยากให้เห็นภาพเพราะสยอง
ก็บอกว่ามีคนบอกว่าทำไม

ว่ากดสัญญาณแล้วเนี่ยรถยังวิ่งมาทับอีก
มันก็มีอย่างนี้ตอน หกจุดห้าสอง นาที สี่สิบหก วินาที
ผู้โดยสารตกลงไปนะฮะอันนี้เบอร์เบอร์ดีแล้วค่ะ
แล้วก็ในเวลาอีกถัดมาอีกนิดเดียว
คืออีกสองวินาทีเนี่ยเจ้าหน้าที่เห็นร่างตกลงไป
เขาก็กดปุ่มเลยนะกดปุ่มเลยแต่ว่าไม่ทัน
พอเลยไปอีกนิดเดียวคืออีกสามวินาที
รถไฟก็ทับใช่ค่ะภายในสามวินาที
ซึ่งหนึ่ง สอง สามก็คือถึงตัวแล้ว
คนก็บอกเอ๊ะทำไมถึงไม่จอดไม่จอดคืออย่างนี้ท่านผู้ชมค่ะ
คือว่าระยะการหยุดของรถไฟเนี่ยนะคะมันต้องห้าสิบเมตร

กับความเร็วที่วิ่งมาเนี่ย มันไม่ใช่หยุดแบบ ค่ะ
ไม่ใช่หยุดปุ๊บแบบของเล่นเด็กอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ
คืออันนี้ต้องก่อนจะวิจารณ์อะไรเราต้องนิดหนึ่งก่อน
ก่อนจะให้ความเห็นอะไรแล้วแบบอื้ออึงกันอย่างนี้
มามาดูข้อเท็จจริงกันก่อนหยุดไม่ทันหรอกค่ะ
เพราะระยะเบรกต้องใช้ถึงร้อยเมตรขึ้นไป

แต่ว่าการหยุดเนี่ยนี่คือเขายังอีกตั้งไกลนะกว่าจะถึงจุดหยุด
นี่คือหยุดเนี่ยนับว่าเรียกว่าก็คือกระทันหันเนี่ยได้อย่างนี้ได้แบบนี้ค่ะ
มันจึงทำให้เกิดเหตุสลดดังกล่าวนะฮะ
แล้วก็ยืนยันว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
เพราะว่าตอนเขาก็ไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ย
สามีเขาเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งภรรยานะฮะ
ที่จุดเริ่มต้นคือจุดข้างล่างเนี่ยเขาก็ขึ้นบันไดมาเนี่ย
แล้วก็ขี่จักรยานกลับไปตลอดทางตลอดในภาพ
ก็ไม่ได้มีพบอาการไม่มีปากเสียงไม่มีอะไรเลยก็ล่ำลากันดิบดี

แล้วก็มายืนแล้วก็จุดที่เขายืนก็อยู่ห่างจากกลุ่มคนนิดนึง
คือแบบเขาจะหามุมที่ไม่ค่อยติดกับใครเพราะว่าเขาเคยบอกสามีว่า
เขากลัวคนมาโดนท้องเขาแล้วก็ไปตรวจอุณตราสาวเป็นลูกชาย

คือเขารอลูกคนนี้กันมากนะฮะสามีภรรยาเนี่ย
ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนะฮะสามีของผู้เสียชีวิตก็มารับศพ
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
โดยที่คุณปิยพงศ์ซึ่งคุณสามีเปิดเผยด้วยเสียงสั่นเคลือว่า
ขณะนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยถึงการเยียวยาจากการทางรถไฟใด

ก่อนเกิดเหตุนี้ตนได้เดินทางไปส่งภรรยาที่แอร์พอร์ตลิงค์ที่นี่ทุกวัน
เพราะเขาทำงานอยู่แถวศรีลมส่วนประเด็นการแพ้ท้องนั้น
ภรรยามีอาการแพ้ค่อนข้างรุนแรงและจะมีอาการหน้ามืดบ่อยครั้ง
จากเหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยครอบครัวรู้สึกเสียใจมาก
และอยากจะขอให้กรณีนี้เป็นกรณีสุดท้าย
และอยากฝากถึงกระทรวงที่เกี่ยวข้องในการดูแลรับผิดชอบ
มีความปลอดภัยในสถานที่ที่ประชาชนไปใช้บริการแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวรายการของคุณจอมขวัญเนี่ยเขาก็บอกว่าเหตุการณ์นี้กำลังจะเกิดขึ้น
หลังจากที่สรุปแล้วเป็นอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุหลังจากที่เขาดูภาพวงจรปิดโดยรวมตั้งแต่สามีมาส่ง
แล้วก็ประคับประคองก็แบบว่าจนถึงเหตุการณ์วินาทีที่ไม่

ที่จริงแล้วเขากดปุ่มปุ่มฉุกเฉินเนี่ย สามครั้งนะสามครั้งแล้ว ภายในสองวิ
แต่รถไฟอย่างที่บอกว่ามันหยุดยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็
แล้วก็มีการเช็คกันอยู่ว่าปุ่มฉุกเฉินเนี่ยมัน ทำงานหรือเปล่า ใช้ได้ไหม อ่า
มันทำงานปกติหรือเปล่านะฮะ
สาเหตุที่รถไฟหยุดไม่ทันเพราะอะไร
ที่กั้นบนชาญชาลาที่ติดตั้งได้แล้วเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่า
เขาไม่เห็นมีนี่คนก็ถามว่าทำไมเราไม่ติดตั้ง
เขาประมูลแล้วเขาจะทำแล้วแต่ยังไม่ถึงกำหนดที่ทำ แล้วก็ณวันนี้คำ

มาตรฐานความปลอดภัยมันเพียงพอหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาจะมาชี้แจงกันสดนะฮะ
ที่รายการคุณจอมขวัญเนี่ยแหละ
ที่เราร้องแวดเมื่อกี้เรามีเสียงมานะคะน้องเรสซิ่ง
นี่น่ารักแค่ไหนขอกล้องส่องไปนิดนึง

นี่ หวัดดีป้าเหมียว หวัดดีป้าเหมียวป้ารถเมย์ พี่มดดำ เต้ง สวัสดีค่ะ โอ้พี่แล้วกันลูกเอ้ยอย่าป้า นั่นไงเห็นไหม นั่นไง ยิ้มด้วย พี่มดดำนะฮะ ว่ากันไป คอแข็ง คนเก่งคน
เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกับคุณแพทย์นะคะ
เอาเป็นช่วงหน้าก็แล้วกันเนอะ
อีกหนึ่งข่าวค่ะเขาบอกว่าน้ำทะเลเนี่ยสูงขึ้นอีกแล้วค่ะ
คนก็กำลังกลัวว่าเฮ้ยต่อหลังจากนี้ไปเนี่ยแบบน้ำจะท่วมโลกหรือเปล่า

มีขนาดพื้นที่เนี่ยสามแสนตารางไมล์กำลังละลายค่ะ

ใช่โดยคิดเป็นพื้นที่ใหญ่กว่ารัฐคลิฟอร์เนียถึงราวสองเท่าเลยนะคะ

เขาบอกว่าเป็นผลมาจากการเกิดปรากฏการณ์อัลนิโยที่รุนแรงผิดปกตินั่นแหละพี่

ซึ่งการละลายของน้ำแข็งนี้ก็พี่ประมาณ สาม หรือ สี่ เท่าของแผ่นน้ำแข็งที่เคยละลายในช่วงปี สี่สิบ นะคะ

ณปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าหนักหน่วงแล้วน้ำแข็งมันก็เลยดูแบบว่า

น้ำมันก็เลยกลายเป็นน้ำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น

เอาจริงแล้วถ้าสมมุติวันนี้ถ้าคุณเคยไปเที่ยวนี้ยัง

มันไม่มี หมีขาวนะวันนี้สิ่งที่หมีขาวจะอยู่ได้

เพราะว่าพื้นของน้ำแข็งมันไม่มีให้เขายืนแล้ว

ก็ที่เขาต่อต้านกันแบบว่าพวกที่ผลิต ไอเสียต่างที่ทำให้โลกร้อนเนี่ย

อย่างน้อยก็ยังให้เหลือบ้าง

วันนี้ถ้าสมมุติดรอัดองค์ก็เคยพูดอยู่แล้วว่ามันไปไกลแล้ว
วันนี้เราภายในกี่ปีมันถึงจะ
เขาพูดจริงคุณคิดดูว่าสภาวะโลกร้อนเนี่ย

เราจะได้ยินตั้งแต่แบบว่าเอฟเฟคปรากฏการณ์เรือนกระจก

บทจะหนาวก็หนาวสุดๆบทจะร้อนก็ร้อน มาจากไหน ก็ไม่รู้ เออ แต่เราก็เคยได้ยินมา ก็ร้อน สุดๆแล้วฝนก็ตก มาแบบอย่างรวดเร็วผิดปกติอีก ดร.
ไอ้รุ่นพวกเราอาจจะไม่เจอหรอก

อีกหน่อยสิ่งที่มีค่าที่สุดคืออะไรรู้ไหม

เพราะสุดท้ายมันจะกลายเป็นน้ำเค็มไปหมดเขาบอกว่าน้ำจืดเนี่ย
อีกหน่อยจะเป็นทรัพย์สินที่มีค่า

สมัยพี่เด็กกินน้ำฝนนะมีให้กินทั้งกะปีกระชาติ

มันก็มีอะแต่คุณจะเก็บไว้ยังไง
เหตุการณ์นี้เกี่ยวกับเอลนิโยป่ะ เอลนิโยไม่รู้ อะไร

ว่าคนในวงการบันเทิงหรือนอกวงการบันเทิง
จะถามว่าอะไรเกิดขึ้น
ระหว่างคุณนิคโคเทริโอแล้วก็คุณสอนราม

ฉันรอมาถามเธอฉันไม่กล้าถาม
วันนี้หนูเจอเขาเพิ่งแยกจากกันมาเมื่อกี้
ก็ไม่ได้ถาม ก็พอ อ๋อเหรอ
ก็เห็นสอนรามใส่แว่นดำตลอดเวลา
สอนดำใส่แว่นดำตลอดเวลา

ตอนแยกจากกันในห้องแต่งตัวเสร็จปั๊บอ้าวพี่สอนรามสงสัยนักข่าวไม่ได้เจอ แล้วแอนเดนเนี่ย

ตัวเองรู้จักกับคุณไอนิกกี้นะนางก็โสดมาสักระยะหนึ่งแล้ว
หลังจากที่หมอฟันหมออะไรของนางอะนะนางก็บ๊ายบายกันสักระยะ

รามก็โสดมาตลอดเธอ

บอกว่าไม่เห็นอายุขนาดนี้กันแล้ว
นางก็พูดว่าอายุนางขนาดนี้แล้ว

จุดเริ่มต้นฝ่ายชายเนี่ยทักไลน์มาก่อน
สอนรามเทพิทักษ์ไปทักไลน์เขาก่อน
บอกว่าชอบคนแบบหนูก็ไม่รู้พี่
ถ้าสมมุติจะไปแข่งด้วยกันไม่มีทางเจอกันนะคะ คือเขาเป็น
เขาไม่ได้แข่งเขาเป็นกรรมการ

เพราะตอนนี้คุณไอนิโก้ก็ไปเล่นช่องแปด อะไรแบบนั้น

แข่ง ไปแล้วเหรอ? พี่สอนรามไปแล้ว

เนี่ย
ไหมไหน เร็วๆนี่เอง อ๋อไม่

เขาก็บอกว่ามีมุมที่รู้สึกพิเศษคือรักครอบครัว
แล้วก็ถามโอกาสพัฒนาแหละกับคนที่เคยเป็นข่าวก็คุยจริงๆแบบจริงไปแล้วเป็น

คือเขาน่าจะมาเจอกันได้ใช่ไหมคะ

เอาอีนี่เหวี่ยงมา

เดี๋ยวหน้าหนาวก็เหงาอีก

แต่ว่าเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนออนภา

จะมีผัวมีเมียไม่ใช่เรื่องแปลก

โอ้ย ยังมี
สอยสอยไป มองไงสำหรับคู่นี้ เออเป็นไง เออ

ว่านางเปลี่ยนโทรศัพท์เสร็จแล้วไลน์คงเวลามันเปลี่ยนปุ๊บมันจะกระเด้งขึ้นมาใหม่
เวลาที่เราเราใส่ใหม่ปุ๊บมันก็จะลายขึ้นมาใหม่

ไม่อย่างบางคนเนี่ยเขาไม่ได้แอดจากอีเมลเดิมหรือเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างนี้
ไลน์ขึ้นมาปุ๊บคนภาษาคนรู้จักกันมันก็จะต้องถามคำถามหนึ่งว่า

เออมันต้องมีการคุยอะเปลี่ยน ใช่ไหม
ศัพท์เหรอเปลี่ยนไลน์เหรออะไรอย่างนี้
คนเก่าของพี่มด เดี๋ยวก่อนแล้วไงแล้วไงการไลน์เด้งขึ้นมาก็เลยกลายเป็นจุดเป็นจุดสำคัญเงี้ยเหรอ
พี่จริงคนเราอะไอ้เรื่องลายเด้งเนี่ย
จะบอกว่ากลับมาคือมาได้กันเป็นแฟนหลายเอาเพื่อนกัน
บางทีเพื่อน เพื่อนกันเนี่ย จริงดิ พี่เดี๋ยวพี่เพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แต่ทำไมไลน์พี่มันหายไปหมดเลย เออ
พี่เหมียว คือบางทีเราบางคนเราลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าเฮ้ยเราเคยมีเพื่อนคนนี้เราเคยคุยกับคนนี้ทุกวัน
อยู่ดีเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนโทรศัพท์รุ่นใหม่ปุ๊บ
ลายมันจะแบบว่ากระเด้งขึ้นมาใหม่เหมือนกับว่ากี้ก็ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ดี
มุมที่รู้สึกว่าเขาพิเศษคือเขาเป็นคนรักพ่อรักแม่
ดูแลทุกคนกี้ชอบคนแบบนี้
ส่วนนิสัยของพี่หนุ่มก็เป็นเอาเป็นว่าก็สนุกสนาน
สรุปณตอนนี้ที่พวกเราอยากจะรู้
บอกเป็นคนที่สนิทมากที่สุด

เอาไหมล่ะ เอาโทรไปก่อนพี่โทรไป นิกกี้

พี่โทรไปเอางี้ในระหว่างที่พี่โทรไป

ที่ร่วมสนุกนะคะตอบคำถาม
บัญชีฝากไม่ประจำช่วยให้คุณยืดหยุ่นในการออมอย่างไรบ้าง
คำตอบก็คือว่าเปิดฝากเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีขั้นต่ำ
ให้ดอกสูงถึง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่บาทแรกนะคะ
อันที่สองก็คือฝากถอนเมื่อไหร่ก็ได้
ไม่กำหนดระยะเวลาฝากและรายชื่อผู้โชคดี
ที่ตอบถูกเร็วที่สุดนะคะจำนวนสามท่านก็คือนี่เลยค่ะ
คุณพัชนีวุฒิหิรันทิพย์นะคะจังหวัดกรุงเทพ
คุณกิตติพงศ์เนียมแตงจังหวัดกรุงเทพค่ะ
คุณจันหอมสีทองจังหวัดกรุงเทพ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆ ท่าน ด้วยนะ คะ รับ ไปเลยตุ๊กตา happy
ไม่ได้ด้วยเลย

อยากให้พี่เหมียวเล่าเมนแบบสามชั้นจริงไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาเดี๋ยวแถมไว้เดี๋ยวปะไว้ปะไว้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ อะได้อยู่สักนิด
อ่างทองนะถ้ามีรูปนะเกิดแบบว่ามหัศจรรย์การก่อสร้างขึ้นมา
คือว่าผู้สื่อข่าวไปเจอที่วัดชัยมงคลนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเลย
เป็นสาราอเนกเป็นสาราที่เป็นเมนมีสาราอยู่ข้างล่าง
แล้วก็เคาะขึ้นไปเสียงสูงนั่นคือนั่นคือป่องเมนนะคุณ
มีสาราอยู่ข้างล่างน่าใช่
ประตูด้านหน้าสาราใช้ระบบเปิดปิดอัตโนมัติ
แล้วก็มีลิฟท์ที่ขึ้นให้ขึ้นสูงเนี่ยสามชั้นนะคะไม่ใช่ชั้นเดียวนะคะคุณ
ชั้นสองและเป็นสาราใช้ในการเผาศพมีเตาเผาปลอดมลพิษสองเตาเผา
ส่วนชั้นสามเป็นสาราที่ใช้ทำเป็นห้องเย็นเพื่อเก็บศพเพื่อรอการเผา
อ๋อเห รอ นี่ นี่ศาลานี่เมน นี่เมน และบริเวณยอดเมนนั้นนะคะสร้างพระปรางครอบไว้อย่างสวยงาม มีบันได เลื่อน
พระครูวิเศษชัยวัดเจ้าอาวาสท่านบอกว่าศิลปที่นี่เป็นศิลปะประยุกต์
ชั้นล่างเป็นเนี่ยที่เล่าให้ฟังนะฮะชั้นล่างเนี่ยเป็นสาราอเนกประสงค์
มะปรางแบบสมัยลบบุรีสร้างขึ้นมาเพื่อลดความน่ากลัว

แล้วก็สาราดังกล่าวเป็นจตุลมุก
ที่เห็นหลังคาสีแดงนั่นนะคะ

เนี่ยมีสองจั่วสองชั้นแล้วก็มีสองจั่วอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นทำไว้ทำกิจกรรม
ว่าน่ารำคาญไม่มีเขม่าจับตัวผู้ที่ไปเผาศพแล้วก็อำนวยความสะดวกก็คือ
ถึงได้มีนี่ไงบันไดเลื่อน
หมายถึง all in one สวดเสร็จปุ๊บถ้าสมมติเมนยังไม่พร้อมก็มีห้องเย็นให้หมด สวดเสร็จคือต่อ Yes มีรอศพได้เลย

เขาเดินข้างล่างไหมเดินข้างล่างข้างนอก
แต่เราไม่ต้องไปรู้ไหมเรายังไม่ใช่มีสิทธิ์ใช้แถวนั้น
เขาอาจจะไปเดินรอบใหญ่ไงคะรอบตึกอะ
จี้มาเป็นพิธีกรเลยไหมรู้ทุกเรื่อง

คือตบกลางรายการอะจริง

ก่อนรอคุณพ่อ อ่าคุณพ่อหนุ่ม

ก็ถึงบอกว่าถ้าสมมุติคุณนายม้ามีแฟนได้พวกเราในวงการบันเทิงก็ไม่แปลกที่จะมีแฟน

แต่เขาก็เปิดเผยนะคะเขาไม่ได้ซ่อนไว้ในรถ

นี่ก็นัด อะ

ซิงก็มาด้วย เดี๋ยว คุยกับแพท ใกล้ๆนี่เลย น่ารักจังเลยเด็ก
คุยกับแพทย์ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าต้องบอกเลยเขาจะมาเปิดทุกเรื่องราวเลยนะคะ

ซิ่งอย่าเพิ่งหลับนะลูกเดี๋ยวมาคุยกับป้า
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play App ความบันเทิงครบ

บิวตี้บุฟเฟ่ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา

คนรู้สึกเยอะแยะจริงเลย วันนี้คนเยอะ

แล้วหน้ามันหล่อตั้งแต่เด็กเลย หน้าแบบว่า
หน้ามีแบบว่ามีทรงเป็นผู้ใหญ่เป็น

ป๊าเขาก็มี แล้วก็ไม่ดื้อไม่อื้อไม่ฮือ แพทอุ้มไปไหนก็ ไม่ค่ะ แอะเลยอะ กี่เดือนแล้ว
ตัว เพิ่งสี่เดือน สี่เดือนจ้ะ แข็งแรงเก่งมากลูก

ตรงประเด็นไปเลย ตั้งแต่พ่อเขาเออ ไม่อยู่
พี่เบ้นเขาค่อนข้างกลัว ด้วยเขาห่วงลูกไงคะเป็นเป็น ทุนเดิมอยู่แล้ว ค่ะ อ๋อตัว ตัว
ตัวเขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประเด็นหลัก ๆ คือเขากลัวว่าเขาจะทำใจไม่ได้ ทำไมอะ
คือเขาคิดถึงอยู่แล้วเขาคิดถึงแล้วเขาเลี้ยงของเขามาสามเดือนเต็ม
แล้วถ้าเกิดแบบได้ได้เจอแล้วเราไม่ได้สัมผัสหรือไม่ได้กอดเงี้ย
เขาจะ ทำใจไม่ได้ ว่าแบบ ใช่ ทำใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกขอให้ลูกอยู่บ้านก่อน
แล้วตัวตัวแพทย์ได้ไปเยี่ยมบ้างไหมคะ ไปเองใช่ ไหมไป ล่าสุดเมื่อไหร่อะ ไปค่ะ ไป ใช่
อาทิตย์ที่แล้วค่ะ ณวันนี้คือต้องไปเยี่ยมแม่เกือบทุกวันอยู่แล้ว
ชีวิตของนางปัจจุบันก่อนที่จะไปรับงานทุกวันนางก็ต้องทำงานอย่างกับไถนาอยู่แล้วทุกวันนี้
ต้องไปเยี่ยมแม่นั่นคือกิจวัตรประจำวัน ต้องแบ่งวันไปเยี่ยมสามี อีกหนึ่ง ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
สี่ชั่วโมงใช้คุ้มค่ามากเลยยายแพท แล้วดูลูกอีก ดีนะมันจะได้ไม่เหงา ไม่ไม่มีอะไรทำจะได้ไม่ต้องแบบคิดอะไรเยอะอะไรเงี้ย อืม
ป้าเหมียว นี่ มองเลย อ่าแล้วตอนนี้เป็นไงทำอะไรบ้าง
งานค่ะ ก็คือว่าคงไม่ได้ทำอะไรยาวมาก อืม
หมายถึงเพราะเราเราห่วงลูก ใช่ เชิญเนี่ยดัก แกอุ้ม

เป็นตุ๊ดไม่ใช่โรคติดต่อ
นี่ตกลงจะให้หลานเรียกลุงหรือเรียกอะไร พี่ เขาเขาไม่ยอมเขาให้เรียกแค่พี่อย่าอย่าลุงป้าอะไรอย่าง งี้เขาไม่เอา ให้แค่พี่ โอ้ยเรียกลุงนี่เครื่องถึงชาติหน้า เหมือนพี่เบิร์ด

บิร์ดให้ลูกหลานใครออกมาใคร พี่เบิร์ด พี่เบิร์ด
อย่างเดียว ถ้าหลานเรียกพี่ได้ให้
มติเรียกมดดำได้คนแรกฉันเรียก
ให้แสนหนึ่ง เคยให้กับ เออ ให้แสนหนึ่ง หมายถึงว่าคนแรก กล้องซูม เดซี่ ไม่ไม่ต้องเรียกแล้วแม่เมื่อไม่ไม่ต้องเลยลูก ทีหลังได้ พี่ลูก

ดดำให้ได้ เนาะจริงแล้วชีวิต

แพทย์วันนี้ตอนตอนขับขับรถมาแล้วอยู่กับเขา

ไปด้วยกันแล้วแพทย์ก็รู้สึกแบบนั่งดูรูปที่แบบหลาย ๆ คนถ่าย
เราถ่ายเวลาเขานั่งรอหรืออะไรอย่างนี้
เราแบบ โหยของขวัญชิ้นนี้มันพิเศษจัง เลยจริง

คือแบบพอเราดูเขาแล้วเราแบบพาเขาไปไหน

แล้วเหมือนเห็นทุกคนจะจะเป็นเวลามีลูกพี่เหมียวเป็นไหม

แล้ววันนี้เขาไปเขาไม่งอแงเขาอยู่ได้อย่างนี้
อันนี้ยอมเรื่องไม่งอแง ไม่งอแงเลย ไม่

คว่ำค่ะเขาเริ่มคว่ำแล้วใช่

คือแพทย์คุยแล้วค่ะแพทย์แพทย์ถามแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยากมาก คืออยากให้เขาเห็นเขาจะได้มีกำลังใจ อืม
ว่า เขายังยังมีอีก คน นึง นะที่ต้องแบบว่าเรียกว่าแบบแข็งแรง อืม ไม่แพทยังอยู่น้องยัง อยู่
เพื่อจะได้ถ้าวันไหนวันหนึ่งเรามีโอกาสแล้ว
จะได้มาอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยจะได้มาช่วย
คือเหมือนพอจะจ้างจะจ้างแล้ว มันประกอบกับหลาย ๆ อย่าง
ว่าแบบเอ๊ะจะเลี้ยงได้ยังเลี้ยงไหวไหม

ใช่ ไม่แต่ว่ามีเพื่อนมาช่วยดูใช่ไหม
แพทย์วนเวียนกันมาช่วยเลย

เขาตอบว่าใช่เห็นไหมเพื่อนมาเนี่ย
ป้าเขาจะติดหลานมากค่ะ เหมือนแบบ เออ
เขาพอเขามาเจอแล้วขานี้เขาไม่งอแงไม่
เลี้ยงง่าย อะ อืมเลี้ยง ง่ายแล้วใครๆก็เลยอยากเลี้ยง
อันนี้คือที่ตัวแข็งปังนี่คือนมแม่ล้วน
ล้วน ยังไม่กินอาหารเสริมยังไม่ ขูดกล้วยอะไรให้กินนะ ใช่ค่ะ ยัง

เวลามีลูกปุ๊บก็จะหยุดงานไปเลยปีสองปีสามปี

เหรอลูก เมื่อกี้มองเธอแล้วยิ้ม ใช่
หัวสวยมากเลยแหละเลี้ยงลูกเก่งจริงดูสิ
หัวน่าจะหัวสวยนี่น่าจะได้ได้จาก
ป๊าป๊าหมามาด้วยอะค่ะ เออ

ชีวิตนางนี่ก็แบบว่าโดนมาตั้งแต่ปีที่แล้วจน

จนถึงวันนี้ชีวิตยังไม่เคยสงบสุขเลย

เอาเป็นอันนั้นน่าจะเป็นข่าวที่ มัน

เพจปลอมเขาต้องการให้คนเข้าไปดูเพจเขาเ
เยอะ เขาก็เลย พาดหัวข่าวที่แบบผิดออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อืม

คนที่บ้านหนุ่มจะต้องส่งเงินให้คนที่บ้านหมดเลย

ตั้งแต่ดรจิว ก็อยู่คู่กันมา เรารู้จัก ใช่ค่ะ ก็คืออย่างที่บอกคือตอนแรกเนี่ย เราก็ลุ้นว่าเขาจะปลดเราไหมอะไรอย่างเงี้ย ไปไปไป

ดำ เลยนะเอางี้เอางี้

ให้บรรดาป้า เขาเขาอุ้มหลานก่อนงี้ ตัวอุ่นๆ เออจบจบไป

อยากอุ้มใช่ไหม อยู่กับป้าเหมียวขาวจั๊วเลย
ตั้งตั้ง

ช็อกกี้เวเฟอร์สอดไส้ครีมเนยซัปโปโร

เขาบอกอันนี้ หนูว่าหนูจะทาครีมดิคะลูก

ทุกวันนี้อย่างที่เคยถามแพทย์ว่านอนเนี่ยไม่เคยเต็มตื่น
แล้วก็เขาเวลานางเจอพวกเรานางจะยิ้ม
ต่อให้นางทุกไงดูสินางก็ยิ้มของนาง คือออกรายการก็ยัง

ต้องพูดกับนางว่าไงรู้ไหมไอ้แพทย์ร้องไห้กับพวกฉันบ้างก็ได้
แกร้องไห้กับฉันทำไมแกไม่คิดจะร้องไห้กับพวกฉันหรือระบายอะไรพวกฉันฟังบ้าง
แพทย์ไม่ชอบร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นอะ

แล้วแพทย์ก็ไม่อยากร้องไห้ให้ลูกเห็นด้วย

ทุกวันนี้มันทั้งทีวีทั้งสื่อออนไลน์

มันตอนช่วงแรกๆอะมันจะเป็นอะไรที่ sensitive สุด

มันก็จะมันก็จะพอมันเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่าง

จากแฟนคลับจากคนรอบๆที่พอหลังๆเขาเข้าใจอะ
เขาไม่ด่านะ แต่เขากลับให้กำลังใจ

ใช่ ค่ะ เป็นพลังที่สำคัญมากค่ะคุณลูก มอง ดิ ใช่

แล้วอย่างที่ตอนแรกที่มันกังวลที่มันคิด

อย่างตอนแรกที่แบบว่าเราเรากังวล

โอ้โหจำได้เลยว่าตอนมีข่าวอะแพทย์โทรหา โทรหาดรจิวเจ้า จิตตกมะ
แรกเลย เพราะ ว่า เขาอยู่ อยู่กับ เรามา นาน แล้วแล้วเราก็แบบ จริง ราย ได้หลักอยู่มานานเนาะ อืม

คนมีคดง คดีอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ

เขาก็บอกว่าจ้างทำไมจะไม่จ้าง

เพราะว่าแน่นอนว่าวันนี้หน้าที่ของนางคือ

ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้หาเงินอยู่คนเดียว

ทุกวันนี้จะต้องให้ให้นมลูก

นี่คือเป็นเป็นพรจากฟ้าจริงๆอะ

คือเขาปรับตัวเร็วมากค่ะ รู้สึกว่าเขาจะมีปัญหาอยู่ประมาณเดือนเดียวพี่ เหมียว เดือนเดียวพอเข้าเดือนที่สองปุ๊บเขานอนอืม เท่านั้นก็แม่ก็ นอกนั้นก็ปกติ เลยเนาะ
เขานอนกลางคืน เขาปรับตัวเหมือนผู้ใหญ่เลย อืม

ไม่มีแล้วที่เหมือนที่เหมือนคนอื่นที่ลูกจะต้องมากินนมอะไร ตอนกลางคืนแต่ว่า

ความสด ดูหน้า นางสิหน้า นางยังเด็กอยู่เลยอะเยินเยิน เออ หน้าเธอเป๊ะเกิน ผิวด้วย เออคือ นี่หน้าทุก วันนี้ คือกระทั่งดูแลลูกเองทำงานทุกอย่าง
เช้าจนเย็นแต่หน้ายังเป๊ะทุกอย่างคุณเหมือนเดิม
กลับมาแบบ สวยแบบ ปกติสวยขึ้นด้วย อะ สวย ขึ้นด้วย
มันเป็นสิ่งที่แพทตั้งใจตั้งแต่แรกว่า ต่อให้แพทท้องหรือว่ามีลูกแล้วแพทจะไม่โทรม อืม
กลัวผัวทิ้ง โอ้ โอ้โหดูสิ คุณ ยังสวยอยู่เหมือนเดิมอะ แล้วใช้เนี่ยเหรอ ใคร
กลัวผัวทิ้งว่ะ จริงๆ อะแล้วอันนี้เหรอ

เคล่ะอย่างเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรมันอาจจะทำ worldwide สำหรับทั่วโลก ใช่ค่ะ
แต่อันนี้มันเป็นหมอที่คิดมาเพื่อทำเพื่อคนไทย

เขาก็มาติดต่อเราอะไรอย่างเงี้ย

ซึ่งจริงๆอะ ตัวเจ้าของแบรนด์เนี่ยอืม

คือแพทย์หาหมอหมอก็บอกว่าอ่า

ก็คือพอเราใช้มาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย

ใช้ของยากนะอืม อืม สวยงามอะนะ สรร สรร สรรสรรเออ เออ เรา เลือกกันเยอะอะ

แพ้ทุกอย่าง ลองพงลองพื้น เลยต้องไปหา

เราก็เลยหาหมอจนเราติดเป็นนิสัย
แต่พอหมอพูดอะไรเราก็จะเราก็จะทำตามเขา

การันตีได้ว่าดีแน่ แล้วพอใช้

นางกล้าใช้เพราะมันเป็นธรรมชาติทั้งหมด ใส่อะไร ใช่ค่ะ

แล้วก็มีตัวใบบัวบกแล้วก็องุ่นด้วย

อ๋อเหรอ คืออย่างแอปเปิลแอปเปิลมันช่วย เรื่องอะไร ไปหาป้าดีกว่าลูกใช่ใช่ค่ะ นี่คือผิว ล้วนๆทั้ง สิ้น

ที่เขาใส่ลงมาเนี่ยทำงานร่วมกันได้
แล้วก็ทั้ง ห้า ตัวเนี่ยมันใช้หน้าที่ของเขาอะแตกต่างกัน

ใช่ คือเขาเขาคิดมาแล้วว่าห้าตัวเนี้ย
มันสำหรับผิวที่แบบคนชอบเป็นบ่อยๆ

ผิวแห้ง รูขุมขน สิว
แล้วใช้ไงขวดเล็กอะแป๊บเดียวก็หมดดิ อย่าง
อย่างขวดอันนี้ก็คือมันไม่ได้ใช้เยอะค่ะ

ใช่ค่ะซึ่งมันจะแห้งแล้วก็เกลี่ยง่ายอยู่แล้ว
ก็คือหลังล้างหน้าแล้วก็ใช้แล้วก็นอน

ใช่ ส่วนกลางวันเนี่ยแพทแนะนำว่าจะต้องใช้กับครีมกันแดด ตัวเดียวอ๋อ

คือแพทย์จะบอกว่าหลายๆคนเข้าใจว่ากลางวัน

ไม่เยอะค่ะ ประมาณเม็ดถั่ว เขียวแบบ เม็ด ถั่วดำเอาให้ นะบีบเลยบีบเลยบีบ เลย

ทน่ะ ไม่น่าไปก้าว ล่วงเขา เลย เขา ไม่ใช่แมท ถั่วดำไม่ได้ไม่ ได้ จริงๆแล้วมันคือเป็นเป็น

แล้วก็เข้าผิวเลยเข้าเลยเข้าเลย เนี่ยค่ะมันก็ซึมเลย แต่มันก็จะนุ่ม แต่รู้ไหมว่าทุกวันนี้
แล้วก็ส่งให้ลูกค้า แต่ทีนี้นั่นน่ะสิถ้า แฟนๆสนใจต้อง ทำยังไง บ้างอ้าว แล้วมันมีขายทั่วไปเหรอเออ ทำไง คือจริงๆ
ทค่ะ เห็นไหมล่ะ แพทบอกข้อมูลไว้หมดแต่จริงๆไปใน Facebook ก็ มีใช่ปะ ใช่
ถ้าง่ายไปกว่านั้นนะคะ เข้าไปที่ Facebook ค่ะ เห็นไหมล่ะ ของ เข้าเฟ

หลานสาวนางเป็นคนขายตัวแทนจำหน่าย
ใช่ เข้าไปก็จะเห็นหน้าโปรไฟล์นางเซ็กซี่เซ็กซี่
จะยิ้มนิดเดียวเพราะว่าเอ่อนางจะเหงือกเยอะหน่อยนึงนะคะ

คือจริงแท้แน่นอนนั่นคือหลาน อันแน่นอนของจริง

อ๋อนี่คือหลานนางนี่ น้องน้ำ

สวัสดีค่ะยังสวัสดี โชว์ผิวโชว์ผิว คนนี้

ทุกวันนี้เธอมาช่วยยายแพทย์ขายเออดรจิวเหรอ อ๋อ ให้พี่แพทแพ็คให้ด้วยค่ะ
นิวสวยผิวดีมาก

แน่นอนก็เข้าไปที่นะฮะ search Google อะไร

แต่ค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนสี่ทุ่ม

ศพที่นักศึกษาแพทย์ผ่า เรียนนะคะ

แล้วที่มาของอาจารย์ใหญ่กว่าจะมาเป็นอาจารย์ใหญ่ให้นักศึกษาแพทย์เนี่ย

แล้วก็ปฏิหารหรือแบบว่าความเชื่อคงไม่มีปฏิหารหรอก

เขาจะมีทำพิธี เขามีทำพิธีของเขาเหมือนกัน
และแน่นอนเราผ่านไปแล้วครึ่งปีครับ

หมอลักษณ์บอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่ดี

รอให้พูดได้ก่อนเถอะ

ได้สิ หมอรักนะ
เรียกพี่มดดำคนแรกนะ
หมอลักษณ์หมอลักษณ์พูดเลย ว่า

อ๋อ ได้เงินแสนค่ะเอาให้ได้เอาให้ได้

แล้วยกเงินให้เออให้แพทย์ทั้งหมดเลยดีกว่าไหม

นี่กรกฎาแล้วเธออดทนอีกนิดนึง